กับไฟเหมือนกันนะคะแต่คราวนี้เป็นการช่วยชีวิตลูกหมาสองตัว
เกือบถูกไฟป่าคลอกตายคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อย
หน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยลูกหมาเป็นนาทีที่
เจ้าหน้าที่ฝากกลุ่มควันไฟเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
จุดตรงนี้สามารถเข้าไปช่วยดูสิลูกหมาสองตัวเนี่ย
โอ้โหตัวดำไปหมดเลยอะค่ะ
ไหม้แล้วนะคะเนี่ย รอดตายหวุดหวิดนะคะ
ภาพนี้หลายคนได้เห็นแล้วบอกว่าโอ้โหเป็นความประทับใจ
คนสามารถช่วยชีวิตสัตว์ออกมาได้
ซึ่งทางนายนพชัยกลิ่นสูงเนินหัวหน้าหน่วยส่งเสริม
การควบคุมไฟป่านครราชศรีมานำกำลังชุดเหยี่ยวไฟ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหมูศรี

รถน้ำดับเพลิงเข้าไปดับไฟป่า
คือไฟมันไหม้แรงมากบริเวณป่าท่ามะปราง
อยู่ใกล้กับบ่อรวมขยะของเทศบาลตำบลหมูศรี

แต่เห็นว่ามีลูกหมา อยู่ในป่าที่ไฟมันกำลังไหม้
เจ้าหน้าที่โอ้โหต้องกระโดดข้ามรั้วคอนกรีตแบบนี้ค่ะ

แล้วออกมาได้สองตัวอายุประมาณนักสามเดือนสี่เดือนนะคะขนแบบ
ตัวนึงนะโดนไฟลวกจนขนเป็นสีดำ
ต้องเอาน้ำแบบนี้ค่ะจากรถดับเพลิงมาล้างตัวก่อน
แล้วก็นำส่งให้สัตวแพทย์ได้ตรวจรักษา
ส่วนอีกตัวนึงมีคนขอไปเลี้ยงแล้วนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาทีชีวิตเลย
เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าสามารถช่วยลูกหมามาได้ทั้งสองตัว

ใช่ค่ะมันคงตกใจอะเนาะ
คือถนนมันอยู่สูงจากป่าที่ไฟมันกำลังไหม้
กว่าจะดับไฟเสร็จก็ต้องใช้เวลาห้าชั่วโมง
แล้วพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้เป็นทั้งพื้นที่ป่า
พื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์รวมแล้วห้าสิบไร่
ก็เนี่ยค่ะถือว่าขอฝากประชาสัมพันธ์เลยละกัน
อย่าเผาป่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย
ใครที่ไปเจอเหตุการณ์สามารถแจ้งสายด่วนได้หนึ่งสามหกสองนะคะ
อันนี้เราเห็นทุกชีวิตมีค่าเลยนะฮะ